คุณผู้ชมที่เป็นลูกบ้านอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร
เจอปัญหาอะไรบ้างในหมู่บ้านของท่าน

และมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาในการไกล่เกลี่ย
เพราะเราต้องอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับคนอื่นด้วย
รวมถึงกับนิติบุคคลด้วยอย่างไร
แนะนำกันมาทางไลน์หน้าจอหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีกรณีที่โลกโซเชียลเขาเผยแพร่ออกไป
กรณีของลูกบ้านคนหนึ่งนะ
แสดงพฤติกรรมต่างนานา
ไม่ว่าจะเป็นเอาถุงดำใส่ขยะมาเททิ้งตรงข้างตู้ยาม

ไม่ว่าจะเอาน้ำปัสสาวะมาราดที่ป้อมยามของหมู่บ้าน
เอาไปดูเนี่ยเพราะว่ามันเป็นคลิปออกมานะครับ
เป็นคลิปออกมาว่าพฤติกรรมของเขาเป็นอย่างไรบ้าง
นี่นะครับเห็นไหม
เอาถุงขยะมาเทแบบนี้นะ

แล้วเดี๋ยวดูเขาเดินมาทำอะไรกับกล้องวงจรปิด

มันมีช็อตที่เขาเอามือปัดกล้องวงจรปิดด้วย
เตะกรวยขับรถชนกรวยอะไรแบบนี้ค่ะ

ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวนะที่โลกโซเชียลเขาเผยแพร่ไป
แล้วก็ทางนิติบุคคลของหมู่บ้านแห่งนี้
ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับลูกบ้านของตัวเองแล้วนะครับ

ท้ายที่สุดก็ไปพบตำรวจเหมือนกันนะครับ
นายชาญพัฒนาการลูกบ้านที่แสดงพฤติกรรมเหล่านี้แหละครับ

ทางนิติบุคคลของหมู่บ้านเนี่ย
ทนายความเปิดเผยบอกว่านายชาญพัฒน์หรือลูกความของเขาเนี่ย
รับว่าเป็นคนในภาพจริงและกระทำการดังกล่าวจริง
สาเหตุมาจากเรื่องของปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
นิติบุคคลไม่ยอมปล่อยสัญญาณไปที่บ้านของลูกความเขา
ซึ่งถือว่าเป็นภาระจำยอมที่จริงแล้ว
นิติบุคคลจะต้องปล่อยสัญญาณให้ลูกบ้านทุกหลัง
แต่ทำไมมาตัดสัญญาณที่บ้านหลังนี้นะครับ
รวมถึงประเด็นอื่นเกี่ยวกับความไม่พอใจ
การทำหน้าที่ของรอปภด้วย
และการที่ลูกความบอกว่าถูกกันแกล้งโดยนิติบุคคลด้วยนะครับ
ซึ่งเขาก็ให้เหตุผลมาแบบนี้บอกว่าจริงแล้ว
บ้านของนายชาญพัฒน์ซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ขณะนั้นยังไม่มีนิติบุคคลก่อตั้งขึ้นมาเลย
มามีนิติบุคคลอีกทีก็ปี สองพันห้าร้อย
ดังนั้นเขาจึงถือว่าเป็นบ้านที่เขาไม่ได้ขึ้น

ส่วนทางด้านของนายชาญพัฒน์เองก็กล่าวขอโทษสังคม
ขอโทษเพื่อนบ้านยืนยันครับว่าไม่มีเจตนา
ที่จะทำให้สังคมหรือเพื่อนบ้านได้รับความเดือดร้อน
แต่ก็ให้เหตุผลว่าเขามาอยู่ที่หมู่บ้านหมู่บ้านนี้เป็นหลังแรก
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในนามของนิติบุคคลหมู่บ้าน
แรกเขาก็ยอมจ่ายค่าส่วนกลางให้
แต่ก็เริ่มเห็นความไม่ชอบมาพากล
ของการเรียกเก็บเงินค่าส่วนกลางของหมู่บ้าน
ปีนึงหมู่บ้านแห่งนี้เรียกเก็บเงินค่าส่วนกลางตั้งสองล้านบาท
แต่นำมาใช้จริงน่าจะไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับ
เรื่องของการบริหารจัดการเขาบอกว่า
มันชอบมาพากลนะไม่ชอบมาพากลนะนะครับ

แต่ทำงานไม่เต็มวงเงินเนี่ยนะครับ

ที่จะไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลางเป็นเวลานานถึงเก้าปี
ก็ไปพบพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหน้าป้อมยาม
ที่แสดงกิริยาไม่สุภาพกับครอบครัวของเขา
ทั้งที่เขาบอกเขาก็เป็นลูกบ้านคนหนึ่ง
อีกทั้งยังมีการกันแกล้งครอบครัวของเขามาโดยตลอดนะครับ
ทำให้รับไม่ได้ก็เลยอึดอัดใจโมโห
แสดงพฤติกรรมต่างนานาแบบนั้นนะครับ
บ้านก็มีหลายบ้านที่ให้จ่ายทำไมมาเล่นงานกับผมแบบนี้ผมอายุยี่สิบเอง แล้วก็ผมก็ทำงานช่วยพ่อแม่ส่งน้องเรียนมาปีนึงแล้ว

จะเข้ามาที่บริษัทตัวเขาต้องเดินมาที่ป้อมยามเพื่อเปิดไม้กั้นเอง
แล้วระยะทางที่ต้องเดินมาเนี่ยคือเป็นกิโลนะคะเขาก็รู้สึกอายด้วย

ฉันเป็นถึงลูกเจ้าของบริษัทต้องมาเปิดไม้กั้นเอง
คือรอปภไม่อำนวยความสะดวกให้เขา

ทีนี้มาดูทางฝั่งของผู้จัดการนิติบุคคลของหมู่บ้านหน่อยไหมคะ
นายปฐมพลเที่ยงวงก็เปิดเผย

อย่างประเด็นแรกที่บอกว่าเขาเข้ามาอยู่ที่บ้านนี้
ตั้งแต่ยังไม่มีนิติเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม
เขาบอกว่าประเด็นนี้มันสิ้นสุดตั้งแต่
คำพิพากษาสารดีกาเมื่อปี ห้าแปด แล้ว
เพราะว่าคำพิพากษาสารดีกาชี้ว่าบ้านหลังนี้ค่ะ

ดังนั้นผู้อาศัยมีหน้าที่จ่ายค่าส่วนกลาง
เพราะว่าบ้านหลังนี้เขาซื้อในโครงการของหมู่บ้าน
แต่ว่าช่วงแรกคุณมันยังไม่มีนิติบุคคลไง

ช่วงแรกเขายังขายไม่หมดหรือว่าเพิ่งเริ่มขาย
แล้วก็หลังจากขายหมดทั้งโครงการเขาถึงจะก่อ
ตั้งนิติบุคคลขึ้นมานะครับถึงมีสมาชิก

ใช่ค่ะส่วนประเด็นที่สองที่บอกว่าถูกกลั่นแกล้ง
เขาบอกว่าตั้งแต่ปี ห้าสอง ที่ทางฝ่ายลูกบ้านเนี่ยรอ

ไม่ได้มีการพูดถึงถึงเรื่องการกันแกล้งนะ

ดังนั้นทางนิติบุคคลเองก็เลยยืนยันว่าไม่ได้มีการกันแกล้ง
ส่วนประเด็นที่เขาบอกว่าค่าส่วนกลางมันเก็บปีละสองล้าน

จ่ายแค่ค่ายามอย่างเดียวดูมีอะไรที่มันทุจริตหรือเปล่า
นิติบุคคลบอกว่าทุกปี
ปกติเราจะมีการประชุมร่วมกันกับสมาชิกกับลูกบ้านนี่แหละค่ะ
ก็จะชี้แจงเรื่องการจ่ายเงินค่าส่วนกลาง
จะบอกเลยว่าเอาไปทำอะไรบ้าง

ก็ทางลูกบ้านไม่เห็นเข้ามาประชุมด้วยเลย
นี่ค่ะเขาก็เลยชี้แจงให้ครบทั้งสามประเด็น
ว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นยังไงบ้างนะคะ

แล้วก็ผมอยู่บ้านตรงข้ามนิติบุคคลเลย
จะเห็นการทำหน้าที่ของนิติบุคคลเขาก็โอ้โห

ลูกบ้านคนนี้ร้องทีคนนั้นร้องที

เพราะว่าอย่างที่หมู่บ้านดิฉันเพิ่งจัดตั้งนิติบุคคลเสร็จ

ก็ต้องให้ความร่วมมือกับทางหมู่บ้านทางนิติบุคคล